ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมตามกันหน่อยที่ลำปางกรณีที่มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
กับชาวบ้านเนี่ยไปช่วยจัดการกับผักตบที่มันขวางทางน้ำ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วไปช่วยกันไปขยมไปทำให้กอผักตบเนี่ยมันไม่ขวาง
แล้วปรากฏว่าร่างของทั้งสองคนเนี่ยนะคะร่วงจมหายไปในแม่น้ำ
ก็ตามหากันนะคะคุณผู้ชมหลายวันเลย
จนเมื่อวานตอนเช้านี้เจอศพของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ดังนั้นเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังศูนย์หาย
ก็คือนายอนันต์แก้วมณีวันนั่นเองนะคะ
ที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
คือตอนแรกนายประจวบเทพปินตาอายุห้าสิบปี

กับนายอนันต์แก้วมณีวันอายุห้าสิบหกปี
เป็นคนดูแลระบบประปาหมู่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด

ออกจากหน้าฝ่ายคือไปขึ้นขยมตรงกอผักตบชาวา
ทีนี้กอผักตบมันแตกออก
โอ้โหระหว่างนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ
เพราะว่าทั้งสองจมหายไปในน้ำเลย

โยนเชือกโยนกิ่งไม้แต่ก็ช่วยเหลือไม่ได้
ทีนี้เช้าเมื่อวานพบร่างของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่ประจวบ
ทีนี้ก็อยู่ห่างจากตรงกอผักตบชาวา

แล้วก็วันนี้ทางด้านนายนฤทธิ์สิงห์ชัยกำนันตำบลบ้านเป้า
เขาก็ระดมชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านมาค้นหา
แสดงว่าวันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้วค่ะ
ต้องค้นหานายอนันต์แก้วมณีวัน

ลัดเลาะไปตามสองฝั่งลำน้ำแม่ตุ๋ยก็ยังไม่เจอ
เมื่อเช้านี้ร่างทรงค่ะ
ร่างทรงคนหนึ่งอายุประมาณหกสิบปีเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าม้าขี่เจ้าพ่อขุนพระวาง
ซึ่งม้าขี่เจ้าพ่อขุนพระวังเนี่ยนะเป็นศาลที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้าน
ก็เดินทางมาจุดที่เกิดเหตุก็ทำพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ขอปลดปล่อยร่างของผู้สูญหายออกมา
ดูสิคะเอาทูบไปปักเอามือตบไปที่ผิวน้ำ
แล้วก็ตะโกนเรียกชื่ออนันต์อนันต์ที่เป็นผู้สูญหาย

ร่างทรงบอกว่าเนี่ยศพหรือว่าร่างเนี่ยยังอยู่ใต้เศษสวะแบบนี้แล้วก็เนี่ยเป็นภาพที่สะเทือนใจเหมือนกันนะเพราะว่าทางครอบครัวของนายอนันต์เนี่ยก็ตะโกนเรียกชื่อ
ตะโกนเรียกชื่อลูกสาวก็ตะโกนเรียกพ่อพ่อพ่อนะฮะแล้วก็คนแถวนั้นก็ช่วยกันตะโกนเรียกใหญ่เลยนะฮะ
พอทำพิธีเสร็จนะคุณผู้ชมร่างทรงเกิดอาการเซเหมือนกับจะเป็นลม
ชาวบ้านก็เลยเชื่อไงว่าเนี่ยเจ้าพ่อกำลังประทับร่าง
ก็เลยมีการพยุงขึ้นมานั่งบนตลิ่ง

แล้วก็บอกว่าหลังจากตกน้ำไปเนี่ยไปเจอน้ำวนจมอยู่ใต้น้ำติดอยู่กับกิ่งไม้ใต้น้ำแล้วก็มีกิ่งไม้มาทับ
ก็เลยทำให้ร่างนายอนันต์เนี่ยขึ้นมาไม่ได้ชาวบ้านก็พยายามถามค่ะว่าร่างนี้ติดอยู่ตรงไหน
ร่างทรงก็ชี้ไปตรงฝ่ายน้ำล้นอยู่ใกล้กับจุดที่ตกลงไปคุณผู้ชมคะ
ปรากฏว่าเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาเนี้ยไม่ถึง สี่สิบ นาทีเนี่ยค่ะ
ที่บริเวณหน้าฝ่ายบ้าน ที่ตำบลบ้านเป้าห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็คือจุดที่มีผักตบชาวาเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรเจอนะคะ
เจอศพของนายอนันต์เรียบร้อยแล้วร่างของนายอนันต์เนี่ย
ติดอยู่กับกอผักตบชวาที่หน้าประตูระบายน้ำตรงจุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็ เป็นการทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อที่จะนำศพของนายอนันต์เนี่ย
ขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็ต้องไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ครับ
แปลว่าสองจิตอาสานะคะที่ไปช่วยเหลือเนี่ย
เสียชีวิตทั้งสองรายแล้วก็พบร่างแล้วทั้งสองรายนะคะ ครับ